ไม่รู้เหมือนกันนะคะชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่า
เรื่องไม่เป็นเรื่องทำไมต้องมาเถียงกันแบบนี้ล่ะ
คือสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนครภูเก็ต
เขาโตเถียงกันเรื่องของสวนสาธารณะสะพานหินที่ภูเก็ต

พอมีโควิดปุ๊บมันก็เปิดปิดเป็นเวลา ครับ

บางฝ่ายก็บอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมแหละ
บางฝ่ายก็บอกว่าเฮ้ยเอาแบบนี้ก่อน
ก็คือเปิดเวลานี้ปิดเวลานี้

สุดท้ายโต้เถียงกันกลายเป็นคลิปนี้ค่ะ

แต่รู้แค่ว่าเป็นสมาชิกเทศบาลนครภูเก็ต
ส่วนผู้หญิงที่ถ่าย พูด โต้ตอบกับสมาชิกสภาเทศบาลภูเก็ต
หรือว่าสทเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่อปพรค่ะ
คนที่นำคลิปนี้มาโพสต์ลงในกลุ่มภาษาท้องถิ่นภูเก็ต
ก็คือหลานของผู้หญิงที่ได้ยินเมื่อสักครู่
จุดที่เกิดเหตุเป็นจุดคัดกรอง
ของทางเข้าสวนสาธารณะสะพานหินของภูเก็ตค่ะ
สนทนาค่ะทุกท่านเป็นการโต้เถียงกัน
ระหว่างผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลืองแล้วก็อปพร.
เกี่ยวกับเวลาเปิดปิดสวนสาธารณะสะพานหิน
แล้วก็มีการระบุข้อความด้วยนะคะในเพจเนี่ย
ระบุข้อความบอกว่าถึงพี่สอทอเสื้อเหลือง
กลุ่มรักภูเก็ตป้าผมเป็นอปพรตัวเล็ก
เขาทำตามหน้าที่จะไล่ออกทันที
ทุกวันนี้รายได้ป้าก็ไม่พอรายจ่าย
พี่ได้รับเลือกตั้งมามีเงินมีอำนาจมากมาย
ไล่ป้าผมออกแล้วจะหาอะไรกิน
นี่เขาโพสต์ข้อความนี้พร้อมกับคลิปนี้นะคะ
แล้วก็ทางเพจเนี่ยเขาก็มาแชร์ต่อนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องราวพอมันเป็นประเด็นออกมาเนี่ย
คนที่ตกเป็นประเด็นก็คือสอทอท่านนี้แหละค่ะ
ชื่อว่าคุณสมบูรณ์เปรมประเสริฐ
ว่าที่สมาชิกสภาเทศบาลนครภู

ฝ่ายไม่ตรงกันฝั่งสอทร

ว่าก็ทางประชาชนเขาอยาก

ก็เสียงดังกันขึ้นนะคะแต่สุดท้าย
คุณสมบูรณ์ซึ่งเป็นสมาชิกเทศบาลของภูเก็ตเนี่ย
เขาบอกว่าก็มีการปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะยืนยันว่า
คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์เห็นไหม
เขาจับไม้จับมือเข้าใจกันดีแล้วนะคะ

คือหวังดีด้วยกันทั้งคู่อะ นะฮะไอความเห็นไม่ลงตัวแบบนี้นะครับในชุมชนในที่ไหนท้องถิ่นก็ตามนะครับทำงานในรูปแบบคณะกรรมการครับ ค่ะ อืม